ตามความเชื่อของไทยนั้นนอกจากจะนิยมปลูกต้นไม้มงคลไว้ภายในบ้านแล้ว
ก็ยังเชื่อในสรรพคุณของใบไม้มงคลที่จะนำมาใช้ร่วมพิธีกรรมงานมงคลต่างๆ
อย่างใบเงิน ใบทอง ใบนาค เรียกได้ว่าเป็นใบไม้มงคลที่ขาดไม่ได้ในขันน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
และเป็นเคล็ดที่ยึดถือว่าจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยสมกับชื่อของใบไม้
นอกจากนี้คนสมัยโบราณบางบ้านจะมีความเชื่อว่าถ้าได้นำใบเงินใบทองใบนาคมาเหน็บ
หรือเก็บไว้ที่ฟูกด้านหัวนอนด้วยมีความเชื่อว่าจะเรียกเงินเรียกทองเรียกนาคหรือความร่ำรวยให้ประสบผลเร็วขึ้นอีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน